จากโรงศรีรัชมงคลไปมอบให้กับตัวแทนของรัฐบาลค่ะ
เพื่อนำไปเป็นข้าวขวัญถุงมอบให้กับประชาชน
ที่เดินทางไปกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
แล้วก็นำไปหุงแจกจ่ายให้กับประชาชนที่บริเวณท้องสนามหลวงด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
นำคณะผู้บริหารเข้าพบหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เพื่อมอบข้าวเปลือกจากโรงสีข้าวรัชมงคล
ซึ่งเป็นโรงสีข้าวตามแนวพระราชดำริในหลวงราชการที่เก้า

มอบให้กับประชาชนที่เดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจำนวน ยี่สิบเจ็ด ตัน
และเพื่อหุงแจกจ่ายประชาชนบริเวณท้องสนามหลวงอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัน
นอกจากนี้ยังมอบรถวิวแชร์ให้อีก สองร้อย คัน
พลาสติกกว่า สามแสนเล่ม
และรถยนต์ไฮลักษ์รีโว ยี่สิบ คัน
รถตู้คอมมิวเตอร์ ห้า คัน
พร้อมเจ้าหน้าที่จิตอาสา หนึ่งร้อยห้าสิบ คนต่อวัน
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่เดินทางมารอต่อคิวบริเวณท้องสนามหลวง
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงพระเมตตาพระราชทานคำแนะนำ

และทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่อบริษัทโตโยต้า
ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา
ทั้งยังทรงเปิดโอกาสให้ทำงานสนองพระราชดำริ

ถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยี

ด้วยการก่อตั้งโรงสีข้าวรัชมงคล
ให้เป็นโรงสีข้าวตามแบบโรงสีตัวอย่างของสวนจิตรดา

ในการหยิบยื่นความช่วยเหลือจากภาคเอกชนในห่วงเวลานี้
เพราะยิ่งทำให้ฝ่ายบริหารมีกำลังใจมากขึ้น
ทั้งนี้ผู้บริหารของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นและบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดยังได้ร่วม
แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ทำเนียบรัฐบาลด้